คือเมื่อวานนี้หลังจากที่เกิดเหตุไฟไหม้
เราทราบกันดีเพราะว่ารายงานข่าวกันมาตลอด
หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา

คือจะบอกว่าลุงตู่ก็คือลุงตู่จริง
สั่งกรมฝนหลวงและการบินเกษตร

เพื่อที่จะไปช่วยเรื่องของการดับฝุ่นควัน
ที่มันฟุ้งออกมาจากโรงงานเนี่ยนะคะ
บรรเทาฝุ่นควันที่มันเกิดจากโรงงานไหม้
เนี่ยค่ะโอ้โหพอออกคำสั่งมาแบบนี้เท่านั้นแหละค่ะ
อันนี้เป็นเพจของกรมฝนหลวงนะคะ

คุณในเมื่อคำสั่งออกมาแบบนี้แล้ว
ทางกรมเขาก็ต้องมีการเตรียมการถูกไหมคะ

คือไฟไหม้แบบนี้โรงงานระเบิดแบบนี้
แล้วมันสารเคมีทั้งนั้นถ้าเกิดว่าไปทำฝนหลวง
ไอ้น้ำจากฝนหลวงมันจับตัวกับสารเคมี
มันจะกลายเป็นฝนกรดมันจะกลายเป็นว่าชะล้างลงไป
แม่น้ำลำคลองต่างแล้วประชาชนที่ไปใช้น้ำอุปโภคบริโภค
ใช่ไหมคะแต่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือ

ถ้าเกิดว่าอากาศเอื้ออำนวยอย่างต่อเนื่อง
เขาก็จะปฏิบัติการทันทีนะคะวางแผนช่วยเหลืออย่างทันที
ก็มีคำสั่งจากนายกก็ต้องเตรียมการ
แต่ว่าสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วนะคะ

สุดท้ายนายกรัฐมนตรีสั่งการลงมาใหม่บอกว่า
การจะทำฝนหลวงนั้นอาจจะไม่เหมาะกับสถานการณ์

เนื่องจากว่าอาจจะทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบ

ก็เลยสั่งการให้ยกเลิกภารกิจที่เตรียมการไว้

ทีนี้มันไปสอดรับกับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา

บอกว่าคือสิ่งที่อธิบดีห่วง

เมื่อวานนี้คือคือมันระเบิดมาตั้งแต่ช่วงตีสามของเมื่อวาน
ถูกไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยช่วงบ่ายถึงพบค่ำเนี่ย

บอกว่าเอ๊ะกลัวว่ากลุ่มฝนมันจะเคลื่อนมาจากจังหวัดราชบุรี
เข้ามาบริเวณกรุงเทพและปริมณฑล
อาจจะทำให้ฝนตกเพิ่มขึ้น
เมื่อฝนตกฝนเหล่านี้จะไปชะล้างกลุ่มควัน
ที่มาจากโรงงานมิงตี้ซึ่งเป็นสารพิษ
แล้วสารพิษเหล่านี้ก็จะหล่นตกลงไปในแม่น้ำลำคลอง
บ่อน้ำอาจจะส่งผลต่อประชาชนในการใช้น้ำ
เพื่ออุปโภคบริโภคเพราะฉะนั้น
ขอให้ประชาชนเพิ่มความระมัดระวังในการใช้น้ำช่วงนี้
โดยช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ต้องจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
คุณเห็นไหมคะควันดำขโมงแบบนั้นน่ะ
ไม่ไหวนะถ้าจะเอาน้ำไปโรยนะ